เอ้าแต่เรื่องของสุภาษิตคุณก็มีความรู้เรื่องนี้ดิ
แน่นอนเรื่องอะไรไทยดิฉันได้หมด

ไว้น้ำขึ้นเราต้องรีบตักสิ

ต่อไป ตำน้ำพริก มีไหม

เขามีแต่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
เอาใหม่เอาใหม่อีกสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่งคุณชนะ
วัวหาย แจ้งความ

วัวหายต้องล้อมคอก แล้วนี่ล่ะถ้าขี่ช้าง
ขี่ช้างเหรอให้ขี้ตามช้าง

ขี่ช้างจับตะกะแตน

ขี่ช้างก็จับตะกะแตนไม่ได้หรอกมันเป็นสุภาษิต
แต่ที่พูดถึงเรื่องกลางการขี่ช้างเนี่ยจะพาไปดูว่าเขาขี่ช้างในการ

นั่นแหละครับที่อ่างทองอีกแล้วนะฮะ
เขาได้มีการจัดพิธีขี่หลังช้างแก้บนนะฮะคุณผู้ชมครับโดยมีการจัดขบวนแห่รอบเลย
บริเวณพระนอนวัดขุนอินทประมูลจำนวนสามรอบครับ
ก็มีขบวนนางรำมาร่วมไร่รำในขบวนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีแตรวงบันเลงเพลงอย่างสนุกสนาน
การแก้บนครั้งนี้ก็ถือว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะ
บางคนเขาต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ละลึกเลย
ว่าไม่เคยเจอกับขบวนแบบนี้คือมันไม่ได้มีกันบ่อยอาจจะเคยมีในบางที่นะ
แต่ที่นี่เขาก็จัดใหญ่เหมือนกันนะครับ การแก้บนในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามแล้วก็ทราบมาว่าเป็นงานแก้บนของคุณละมูลเมฆกระจาย
ก็เรียกสั้นว่าพี่มูลแล้วกันพี่มูลครับเขาเล่าว่าตนเองเคยมากราบไหว้พระพุทธศัยญาติขุนอินทประมูล
ก็ได้ขอพรให้ลูกชายก็คือคุณพวัฒน์เมฆกระจายเนี่ยเป็นนาคที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยจนกว่าลูกชายจะได้บวช ค่ะ
แต่ถ้าหากเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะให้ลูกชายเนี่ยมาขี่ช้างแก้บนเอ้าไปฟังเสียงของพี่มูลกันหน่อยนะฮะถึงที่มาที่ไปครับ
อ้าวก็สุดท้ายเป็นไปอย่างที่
ได้ขอเอาไว้นะครับเลยต้องมาแก้บนอย่างนี้

คือเขาคิดว่าลูกชายตอนเกิดมาเนี่ย

โอ้โหยังกับพระเอกเกาหลี

พี่มูลเขาบอกผู้สื่อข่าวเรามาแบบนี้

เขาก็เลยกลัวว่าลูกเขาอาจจะอายุสั้น

กลัวคืออารมณ์คนโบราณเขาเชื่อว่า

เลยต้องมาขอบนบานสารเก่าเอาไว้แบบนี้
สุดท้ายพอถึงอายุที่สามารถบวชได้
ก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่

เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ตระกาลตาเลยนะครับ

เขาก็จะกลับไปทำพิธีขวัญนาค
แล้วก็เลี้ยงฉลองตามประเพณี
แล้วก็ทำการเข้าพิธีอุปสมบทกันนะครับ
อีกที่หนึ่งก็คือที่วัดป่ามุณีอำเภอ
ทองจังหวัดอ่างทองต่อไป นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาก็แน่นอนล่ะ เล่ามาแบบนี้แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ
ชมกันด้วยนะครับ ถูกต้องแล้วอันนี้ดิฉันก็ได้สุภาษิตใหม่นะ
อะไร ก็คือช้างแก้บน
ไปกันใหญ่ผมว่าน้องหนูที่เขาดูเราอยู่
เขาจะจำสุภาษิตผิดเพี้ยนกันหมดแล้วทีนี้

ขี่ช้าง สนุกจัง จับตั๊กกะแตน
สนุกจังนี้เติมเอง
ไม่มีสนุกจัง มีแต่ขี่ช้างจับตั๊กกะแตน

คุณจำผิดเพี้ยนหมดเลยคุณใบตอง